เอาล่ะมาต่อกันที่สาวหญิงกัญญากันบ้าง

เพราะว่าโดนคนใกล้ตัวเรียกได้ว่าอดีตพนักงานบริษัทของเธอนี่แหละ
เชิดเงินไปค่ะคุณผู้ชมไม่ใช่เชิดน้อยนะ
เชิดทีเดียวเกือบหกแสนบาทเลย

ใช่ค่ะบอกแล้วว่าเรื่องเงินทองไม่เข้าใครออกใครนะคะ
อย่างกรณีของดีเจสาวหญิงกัญญาที่เพิ่งถูกลูกจ้าง
ใจคดโกงเงินราวห้าแสนกว่าบาทค่ะ
ที่ผ่านมาเนี่ยเจ้าตัวได้เข้าแจ้งความกับตำรวจเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ล่าสุดค่ะนักแสดงสาวออกมาชี้แจงพร้อมกับอัปเดตด้วยว่า
เป็นเงินในธุรกิจร้านทำผมสาขาใหม่ของเธอค่ะ
ซึ่งประเด็นมันไม่ใช่ของเธอคนเดียวที่เดือดร้อน
โดยขบวนการลูกจ้างที่เชิดเงินไปเนี่ยนะคะ
ก็คือผู้จัดการร้านเป็นคนรวมยอดเงินนำไปเข้า
ซึ่งฝ่ายนั้นเนี่ยอาศัยเอาช่วงที่เจ้าตัวไปเที่ยวต่างประเทศ
และไม่มีใครดูแลอย่างใกล้ชิดค่ะ
โดยตอนนี้ทางผู้จัดการร้านก็ได้เข้ามามอบตัว
แล้วก็ฝากขังไปเรียบร้อยแล้ว
ก็เลยอยากจะขอความร่วมมือจากตำรวจ

ซึ่งนักแสดงสาวเธอหวังเอาไว้แบบร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะ
ว่าจะได้เงินทั้งหมดนั้นคืนกลับมา
และหลังจากนี้ค่ะจะต้องวางระบบใหม่

หากนำเงินมาคืนเนี่ยจะลดหย่อนโทษให้น้อยลงด้วยค่ะ
เงินห้าแสนบาทเนี่ยถือว่าห้าแสนกว่าเกือบหกแสนนะคะ
จริงแล้วเนี่ยคือถือว่าเยอะมากสำหรับเรานะ

ไม่ใช่ว่าเฮ้ยแบบเรามีเงินหรืออะไร
คือต้องบอกก่อนว่าร้านนี้เป็นเงินหมุน
เพราะว่าเราเพิ่งเปิดมาได้ไม่กี่เดือน

หญิงก็ไปเที่ยวกับเพื่อนค่อนข้างนานนะคะ

ดังนั้นมันก็เลยเป็นจังหวะที่ไม่มีคนเช็คเงิน

ตอนนี้ก็คือฝากขังเรียบร้อยแล้ว

ดังนั้นเนี่ยก็เลยเหลืออีกหนึ่งคนที่เราต้องการตามตัวอยู่ค่ะ

ถ้าเกิดตามเร็วเมื่อไหร่
เราก็มีโอกาสได้คืนมากขึ้นเร็วเท่านั้น
ก็เลยอยากจะแบบขอความร่วมมือขอความวิงวอนให้กับตำรวจนะคะ

เหลืออีกหนึ่งเนี่ยคงตามไม่ยากแหละนะฮะ

ให้เอาเงินไปเข้าธนาคารเองแล้วก็ทำซะเอง
โอ้โหต้องวางระบบใหม่เลยนะคุณหญิงนะ